ท่านผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยคดีน้องชมพู่นะครับ
หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพบตรแถลงความคืบหน้าคดี
ก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะก็คือมีคนที่พาเด็กไปอย่างแน่นอน
แต่หลักฐานมันยังไม่ถึงล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่พบตรแถลงไปนะครับ หมอปลาลุงพลนะครับ
แล้วก็ป้าแตนนะฮะก็ได้ ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับโดย บอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ทางลุงพลนะครับแล้วก็ป้าแตนได้เดินทางไปที่บ้านหมอปลา
ที่เพชรชบุรีนะครับเพื่อปรึกษาเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งหลังจากที่ฟังแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะ ทางลุงพลนะฮะ
เขยน้องชมพู่นะครับบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะเนื้อหาจากการแถลงของทางตำรวจ
แล้วก็พอตรเนี่ยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเวลาที่เกิดเหตุ
คือระหว่างเก้านาฬิกาถึงเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
โดยอ้างอิงเวลาที่น้องชมพู่ดูคลิปวีดีโอในโน้ตบุ๊กคลิปสุดท้าย
จนกระทั่งถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีที่อ้างอิงจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
ของพี่สาวน้องชมพู่เป็นเวลาสุดท้าย ถึงจะมารู้ว่าอ้าวน้องหายตัวไป
ก็เลยยืนยันว่าน้องชมพู่ต้องหายตัวไปในช่วงเวลานี้นี่แหละ
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสิบเอ็ดพฤษภาคม
ต้องมีคนที่น้องเนี่ยรู้จักและไว้ใจแล้วก็อุ้มน้องได้ มาพาน้องไป
แต่จะไปทำอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่สุดท้ายเอาศพไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน
ลุงพลบอกว่าเวลาการหายตัวไปของน้องชมพู่จริงแล้ว
ต้องไปดูถึงขั้นที่ว่าวันที่น้องหายเนี่ย
ช่วงเวลาที่พ่อกับแม่น้องชมพู่ออกจากบ้านเนี่ยออกจากบ้านกี่โมง
แล้วปล่อยให้น้องชมพู่อยู่กับน้องสดิ้งพี่สาววัยสิบสามปีถึงกี่โมง

แล้วช่วงเวลาต่างเนี่ยที่ตำรวจแถลงมานะฮะ
นี่ลุงพลนะครับนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่บอกว่า
ตำรวจแถลงแบบช่วงเวลานี้มันขัดแย้งกัน
แตนก็บอกนะฮะบอกเรื่องที่แถลงเนี่ยบางเรื่องเนี่ย

ป้าแตนก็พูดเหมือนอีกหลายคนประชาชนที่ติดตามข่าวนี้อยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวลองฟังนะฮะ
ท่านแถลงมาแล้วมันก็เหมือนกับบางอย่างที่เรารับรู้อยู่แล้วเป็นบางส่วนนะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็แค่ตรงนี้ท่านสืบต่อแค่นั้นเอง
เวลาที่ ระบุว่าน้องหายเวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะ
จริงแล้วควรจะไปดูว่าเวลาที่พ่อแม่ชมพู่ออกจากบ้าน

ปล่อยพี่สดิ้งกับน้องชมพู่อยู่ด้วยกันลำพังกี่โมง
แล้วมีใครบ้างอยู่บริเวณบ้านนั้นครับ
ช่วงเวลาคือลุงยังมองว่ายังอาจจะ

ครับเวลาจริงต้องต้องดูตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ตั้งแต่พ่อแม่เขาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่อยู่อะครับ
วันนั้น นักข่าวก็ถามว่า
สรุปลุงพลมีตัวร่วมกับน้องไหม

แล้วก็ไม่มีใครให้ตำแหน่งลุงด้วย
และไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนบอกด้วย
แต่มีสื่อช่องหนึ่งครับ

แล้วก็ฝากถึงท่านพบตรด้วย

เล่นในสิ่งที่สื่อช่วงนี้นำเสนอเนี่ย
ถ้าใครดูก็รู้อาจจะไม่เอ่ยชื่อ
แต่มันคือการพาดพิงตัวลุงพลอยู่แล้ว

ซึ่งอ้างว่าข่าวที่เขาได้มาเนี่ย
เขาได้มาจากฝ่ายสืบสวนในพื้นที่
แต่ท่านผบตรบอกว่า

ได้มาจากฝ่ายสืบสวน
จึงอยากจะฝากท่านผอบตรว่า

ฝ่ายสืบสวนคนไหนเป็นคนให้ข้อมูลนักข่าว
และนักข่าวได้มาจากสืบคนไหน

เราก็ต้องไปพบท่านพบตรบ่อยครับ
นาทีถึงสิบห้านาที มันไม่เท่าไรหรอก
แต่เวลาตีสองลงมาตอนเก้าโมง
ไม่ทราบว่าท่านได้ไปตามเรื่องราวเหล่านี้หรือยัง
ซึ่งก็มีพยานหลายคนยืนยันว่า
เขาขึ้นไปเวลาตีสองลงมาเก้าโมง
ในตัวน้องไม่มีรอยยุงกัด

ซึ่งตรงเนี้ยการเอาศพจะขึ้นไปบนเขาได้เนี่ย
ผมว่าไอ้ฆาตกรมันคงไม่ปัญญาอ่อน

ไม่มีใครเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยทั้งสิ้นนะฮะ
ส่วนผู้ที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงก็คือ

ลุงเขย นะ แล้วก็ป้าแล้วก็หมอปลา นะครับ เขยลุง พลนะคะหมอ ปลา